ส่วนนักชกขวัญใจคนจนอย่างไม้เกษตรพัฒนานะคะก็ออกมาบอกว่าพร้อมเต็มร้อยแล้วค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นชกกับคู่แข่งชาวญี่ปุ่นนะคะในวันศุกร์นี้ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะ
ความเคลื่อนไหวศึกชัยยาสถานโลกรวมคนดีสร้างเมืองคนดีนะคะ โดยคู่ที่เป็นไฮไลท์ของงานเป็นการชกป้องกันตำแหน่งรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครั้งที่สอง ของไม้เกษตรพัฒนากับ ชินโกะคาวามุระผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับที่แปดชาวญี่ปุ่นที่สนามหน้าวัดพระบรมธาตุชัยยาอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยไม้เกษตรพัฒนาก็เปิดเผยความพร้อม
ขึ้นชกนะคะว่าเก็บตัวฝึกซ้อมมานานเรื่องของความฟิตตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็มั่นใจค่ะว่าไฟล์นี้จะสามารถชนะคู่แข่งจากญี่ปุ่นได้แต่อย่างไรก็ตามก็จะไม่ประมาทเพราะว่าคู่แข่งได้เปรียบเรื่องส่วนสูงที่สูงกว่าถึงเก้าเซนติเมตรและก็มีสถิติการชกที่ดีค่ะเนื่องจากสิบสี่ไฟล์ของคาวามู

ก็ถ่ายทอดสดนะคะช่อง สามสิบสอง เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ